ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับการเป็นโรคร้ายที่รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
คงไม่ต่างอะไรจากการที่เอาทรัพย์สินเงินทองที่มีทั้งหมดทิ้งลงไปในทะเล
แต่สำหรับครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้ครับ เขายอมแลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อต่อลมหายใจให้กับแก้วตาและดวงใจของครอบครัว
ชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
น้องก็เริ่มป่วยตอนน้องอายุได้สามเดือน
หมอบอกว่าน้องเป็นโรคลมชัก
ถ้าชักมากที่สุดก็ สามหน
บางทีเราเพิ่มก็ถ้าวิ่งไปดึงก็ไม่อยู่ เป็นแทบทุกวัน
น้องเป็นเนื้องอกในสมอง แล้วข้างในตับไตคือมีเนื้องอกหมด
สงสารลูกไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอ อะไรแบบนี้อยากให้ลูกเหมือนคนอื่น
ที่บ้านมีทั้งหมดด้วยกันสี่คน
มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีตัวหนูเอง แล้วก็มีลูกสาวค่ะ
พ่อก็มีอาชีพรับจ้าง
ก็รับจ้างทั่วไป แล้วก็สับดินมั่งอะไรมั่งอยู่ในบ้านนี่แหละ
พอชั่วโมงละสี่สิบบาท สูงสุดประมาณสี่ชั่วโมง
เพราะวันหนึ่งมันจะมีงานแค่ประมาณครึ่งวัน

ขายมาก็ประมาณเจ็ดแปดปีค่ะ แม่ก็ อาการ
ไม่ดีเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน แม่ก็เลย
เลิกทำกับข้าวมาปีกว่าแล้วค่ะ รายได้ที่มาก็มาจากพ่อคนเดียว
ก็ต้องอยู่กับลูกค่ะเพราะว่าลูกชักทุกวันก็ต้องคอยสับเปลี่ยนกันดูกับแม่
จะเป็นแบบนี้ตลอดหกเจ็ดปี
ตั้งแต่สามเดือนเราก็ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลง
ต้องเอาเงินมารักษาลูกแล้วเราก็ต้องใช้จ่าย
ค่าเราเดินทางค่ากินค่าอยู่
ขึ้นไปหาหมอครั้งหนึ่งก็เราต้องมีเงินติดตัวไปพันห้า
คือเราก็รักษาแบบนี้เรื่อยมา
บางทีเรากลับมา เราก็ไม่มีตังค์แล้ว
ก็จึงทำให้เราต้องต้องขายบ้านขายที่ไปค่ะ
ถามว่าเสียดายเราก็เสียดาย
แต่เรามีเหตุจำเป็นคือเราก็รักษาลูกเรา

เราก็เลยไม่ได้พาน้องไปรักษามาสามปีแล้วค่ะ
อาการน้องตอนนี้ก็น้องก็เริ่มมีอาการชัก
ชักทุกวันบางทีก็สามหนสี่หน
คือเขาไม่สามารถบอกเวลาเราได้ว่าเขาจะชักตอนไหน
เราต้องเฝ้าเขาตลอดคือไม่ให้ค่าสายตา
ถ้าเกิดบางทีพลาดถ้าตกเปรย์เมื่อไหร่ก็คางแตก
พอเห็นลูกฉักก็สงสารก็ จะกอดเขา
ก็จะบอกเขาตลอดเวลาถ้าเขาชักหนูต้องสู้นะ
หนูสู้มาตั้งสิบสามปีแล้ว
กับโรคที่หนูเป็นอยู่หนูต้องสู้
ก็บอกลูกตลอด หนูต้องผ่านไปให้ได้
แต่บางทีก็คิดก็สงสารลูก
กลัวเขาจะชักมากแล้วเขาจะขาดอากาศหายใจไปเลย
มีอยู่ทีนึง ยายก็ทำกับข้าว
ร้านเขาอยู่หลังบ้าน
ยายก็ออกมาดูหลานไม่เห็นหลานแล้ว

มันมีบ่ออยู่หลังบ้านก็เดินไปที่บ่อก่อนก็ไม่เห็น
หากันประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแหละ
ก็เดินเข้าไปในป่าอ้อยก็เห็นหลานนั่งอยู่ในป่าอ้อย
มีหลายครั้งที่หายไปแบบนี้
ตอนนี้ถามว่าลำบากไหมก็ลำบาก
เพราะว่ารายได้ที่ได้ก็คือมาจากพ่อแค่คนเดียว
วันไหนตาไปทำงานไม่ได้ก็ไม่มีตังค์ซื้อกิน
เวลาที่ลำบากป้าก็เอากับข้าวมาส่ง
เขาก็ช่วยเลี้ยงมาตลอด
เขาก็ลำบากเพราะว่าเราไปรับจ้างก็ไปได้แต่พ่อคนเดียว
แม่ก็ไปไม่ได้ดูหลานบางทีก็ไม่ไหวอย่างนี้
เบ้เขาก็ไม่ได้ไปก็ต้องดูหลานช่วยแม่
เขาทำกอกแกกพ่อก็ต้องรับจ้างไปคนเดียว
ป้าก็ช่วยได้มันไม่มากยังไงป้าก็ต้องช่วยได้ที่พอจะช่วยได้
ของน้องเขาก็ชอบนอนเปรย์
น้องเขาก็เคยชักแล้วก็หล่นเป
ลองไม่ให้หล่น ที่บ้าน
ยอมลำบาก อยากให้
น้องได้กินได้อิ่ม

มาอันดับแรกเลยเขาก็จะ

กินคนเดียว

รักมันมาก เราอด
ไม่เป็นไร ตัวยาย

มีความสุข

อยู่ทุกวัน เราก็ดี
ใจที่เขายิ้ม

ไปได้นาน หมอก็บอกว่าไม่

ผ่าไม่ผ่ามีค่ะ

สองก้อน ถ้าเกิดวันใดวัน

นิทาน ก็คือเรา

ประทังไป ชีวิตของคนเป็น
แม่เนอะก็อยากให้ลูกมีชีวิต
ทุกวันให้ดีทุกวันให้

นานๆพิสูจน์จนกว่า
เขาจะอยู่กับเราจนหมดลมหายใจสุดท้าย

เราไม่มีตังค์พอที่จะพาลูกไป

ก็อยากจะเอามารักษาลูกให้ถึงที่สุด

หนูก็อยากจะพาลูกไปรักษาต่อ

ที่ว่าเขามีเนื้องอกในสมอง

ไหน

แต่คือรอยยิ้มของคนที่เรารัก

จากจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมกันครับ

พูดถึงวิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา

และความรักของครอบครัวที่มีให้กัน

บางทีอาจจะมีประโยชน์กับหลายครอบครัวนะครับ

ไม่สามารถที่จะมาร่วมรายการของเราได้นะครับ
เพราะว่าผิดปกติทางสมองซึ่งไม่สามารถควบคุมได้เลย
น้องมีอาการยังไงบ้างอะเบ้ตอนนี้
ก็ตอนนี้น้องเขาป่วยเป็นโรคลมชัก
พัฒนาการเขาคือเขาสื่อสารเราไม่ได้

แล้วเวลาเขาหิวเขาจะกินเขาจะอะไรอย่างนี้เขาทำยังไงล่ะครับ
ก็จะถือถ้วยมาให้เรา เพื่อจะบอกว่าเขาจะกินข้าว

ตั้งแต่ได้สามเดือน
ก็พาน้องมารักษาที่โรงพยาบาลศรีราชได้สี่เดือน
พอรักษาก็รับยามาต่อเนื่อง

น้องก็มีอาการชักหนักอยู่ห้องไอซียูหนึ่งเดือน
อาการของน้องที่เป็นวันนั้นคือน้ำท่วมปอด
แล้วก็มาออกห้องพักฟื้นอีกหนึ่งอาทิตย์

ได้อาทิตย์นึงน้องเขาก็

แล้วเขาก็วิ่งวิ่งไปแล้วไปชนเสาหน้าบ้าน
พอไปชนเสาหน้าบ้านก็คิดแล้วว่าลูกเราอะ

คือมองไม่เห็นตาบอด

แล้วก็พาน้องกลับไปที่เจ้าพระยายมราช
หมอเขาก็บอกว่าแม่น้องตาบอดนะ
ต้องส่งน้องไปรักษาที่ศิริราชอีกหนนึง

แต่ก่อนทำไล่ก็พอมีมั่ง

แล้วก็มีที่ว่ารับจ้างมั่ง แต่พอหนักคือมันไม่ไหวอะค่ะลูกก็ต้องรักษา
บางปีเราทำผลผลิตเราไม่ได้คือเราก็ทำให้เราเป็นหนี้ สะสมมาเรื่อย
เห็นบอกว่าอาการลมชักเนี่ยเบ้เนี่ยเคยวิกฤตจนขนาดที่ไม่มีเงินไปซื้อยาแก้แก้ลมชักให้กับลูกเลย

มันไม่มีเลยค่ะตังค์ติดตัวร้อยหนึ่งก็ไม่มีวันนั้นวันนั้นลูกก็ชักคืนนึงกับอีกวันหนึ่ง
ทุกข์ใจ ที่ลูกไม่มียากิน แล้วก็เสียใจสงสารเขา

ค่ะเป็นอยู่ตอนสองขวบ ครึ่งกับสามขวบ เขาขึ้นอยู่ตรงข้างจมูกก้อนหนึ่ง
ก็เลยพาน้องไปที่โรงพยาบาลศรีราชอีกหนหนึ่ง
เขาบอกว่าแม่น้องเป็นเนื้องอกในสมองนะ อวัยวะข้างในของน้องคือมีหมดมีเนื้องอกหมด ไม่
สามารถ ผ่าตัดได้ ไม่มียากินให้ย่อยสลาย โอกาสก็คือถ้าวันใดวันหนึ่ง
เนื้องอกตรงนั้นไปทับเส้นประสาท ก็จะทำให้น้อง เป็นสภาวะน้ำท่วมสมอง
ผ่าไม่ผ่ามีค่าเท่ากัน โอกาสก็คือถ้าไม่เสียชีวิตก็เป็นเจ้าหญิงนิทาน
พอได้ยินคำนั้นหัวใจของคนเป็นแม่

กังวลใจ สงสารเขา ไม่อยากให้เขาต้อง เป็นแบบนี้
อยากเห็นเขาได้มีโอกาสได้ไปโรงเรียนใส่ชุดนักเรียน

คือสงสารเขามาก

กินยากินยากันชักอย่างเดียว

ก็ไม่ได้พาน้องไปรักษามาสามปีแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้ในบ้านเนี่ยรายได้มันมาจากที่ไหนคะ

พ่อที่มีอาชีพรับจ้าง
พ่อแล้วพ่อทำอะไรอะครับตอนนี้
ขับดินบ้างหักข้าวโพดบ้างขับรถไถบ้าง

แล้ววันหนึ่งได้เท่าไหร่ครับรายได้

แล้วกินกับข้าวกับปลากินกันยังไงอะพ่อ

กินผักบุ้งมั่งอะไรมั่งทำไร่ทำนา
น้ำพริกผักต้มหาอะไรได้ก็กินอันนั้นแหละ

วิชัยเป็นอะไรกับในครอบครัวนี้เป็นพี่สาว

อันนี้เขาก็เข้าไปหาป้าในที่บ้านมั่ง
บางทีป้ามามีอะไรเหลือป้ากับข้าวเยอะ

มีขนมป้าก็เอามาให้บางทีไม่เจอก็แฝนไว้ที่บ้าน
เป็นห่วงอะไรที่สุดกับหลาน
ห่วงกลัวหลานไม่ได้กินกลัวกินไม่อิ่ม

อยากให้เขาสมบูรณ์เหมือนเด็กอื่นเขา

ถ้าล้มลงไปถ้าหัวไปกระทงกระแทกเข้าลำบากเลยนะ
ตอนนี้เรามีหนี้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่บ้าน
กองทุนหมู่บ้านค่ะ ห้าหมื่นสาม
แล้วก็หนี้สหกรณ์สี่หมื่นที่เป็นหนี้อยู่
เดิมเลยก็พ่อกับแม่คู่มาให้ตอนที่น้องป่วยทีแรก
เพราะว่าเราไม่มีตังค์ เราต้อง เอาเป็นค่าเดินทางของน้องค่ะ

วันนี้วิกฤตที่เราเจอในครอบครัวของเราที่คิดว่ามันทำให้เราทุกข์เหลือเกิน

มีอยู่ แล้วถ้าวันนี้เราได้ทุนไปต่อชีวิตเบ้คิดว่าจะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตส่วนไหนก่อนครับ อยากพาลูกไป

เพราะลูกขาดการรักษามาสามปีแล้ว

พี่และทีมงานทุกคนและรวมทั้งคุณผู้ชม

ขอเป็นกำลังใจให้เบ้นะ

คุณผู้ชมครับการต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตของน้องอ้วน
เดินทางมายาวนานกว่าสิบปี

อย่างไม่เห็นจุดหมายปลายทาง
วันนี้ครอบครัวของน้องเบ้นะครับ
มาขอคว้าโอกาสที่มีอยู่ตรงหน้า
ที่จะต่อชีวิตต่อลมหายใจให้กับน้อง

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
สามารถพิธีโจทย์สี่ข้อได้ถูกต้อง
เพื่อลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิต

อยู่ในบ้านหลังนี้มีเมียกี่คนครับ